ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้า
ไปดูซิว่าราคาสินค้าของเราจะปรับขึ้นหรือเปล่า

ฝรั่งกิมจูค่ะสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

ละกอฮอนแลนด์ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ชมพู่ทัพทิมจันทร์ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

หมูสามชั้นวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
อกไก่ แปดสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อสันในสันนอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
และไข่เป็ดเบอร์ศูนย์ สี่บาทแปดสตางค์ต่อฟองนะคะ
เอาล่ะราคาสินค้าอาจจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเนาะคุณผู้ชม